กลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนตอนช่วงที่แล้วเราบอกว่าพอราศีราหูเนี่ยเข้ามาในกลุ่ม
แล้วก็จะ เล็งไป เข้าไป ราศี สิงห์แล้วก็จะเล็งไปที่กลุ่ม แล้วกลุ่มจะเป็นยังไงด้วยเข้า ราศีสิงห์ เข้าราศีสิงห์อ่าครับ
ราศีกุมก็จะคือจริงแล้วทุกราศีมีอิทธิพลหมดแต่ต่างเรื่องเช่นราศีสิงห์เนี่ยก็คือโดนเต็มเต็มตัว
ราศีกุมก็จะโดนในเรื่องของหุ้นส่วนคนรัก ความสัมพันธ์ในความรัก

เรื่องของการปัญหาของการเสียเงินหรือจ่ายเงินแต่เราก็คิดแต่ว่าเป็นเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินในการซื้อบ้านซื้อรถก็จบ
คนเกิดราศีมิถุนก็จะมีปัญหาเรื่องเพื่อน คนเกิดราศีพฤศพก็จะมีปัญหาเรื่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัยราศีเมษก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง
คือเรื่องคนหนึ่งจะมีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องเข้าใจไหม
เอางี้ไอ้รายละเอียดเนี่ยมันเราพูดกันต้องยาวเลยนะ มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้

ฟันทงดวงชะตา สิบสอง ราศี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยลักษณ์เลขานิเทศ
อยู่ที่เซเว่น ร้านสะดวกซื้อนะ
แต่อาจารย์ลักษณ์ฮะดูเสื้อนะฮะเหมือนจะเป็นเหมือนของมดดำเข้าไปทุกวันเลยนะเสื้อ
ไม่ใช่ รายการทอล์กทะลุดาวเอออย่าไปเยอะดิ เสื้อ
ผมคิดว่าอาจารย์ลักษณ์เป็นเกย์เป็นเกย์คิงหรือเปล่า บ้า
เอาให้มันเป็นเรื่องก่อนเอางี้นะ เดี๋ยวคนเกิดเกิดในราศีต่างๆจะมีความทุกข์ใจ
เราเนี่ยนะเป็นชาวพุทธต้องตั้งสติเมื่อราหูจะโคจรยกย้ายเป็นคดีของโลก
ที่เกิดขึ้นและเป็นไปคนเราไม่มีใครมีเคราะห์ไปทุกคน
หรือมีโชคไปซะทุกอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อราหูโยกย้ายอย่างนี้นะ
คุณหาโอกาสไปร่วมบุญร่วมพิธีที่เขามีการสวดมนต์นพเคาะเคยได้ยินไหม
เขาจะเป็นพุทธมนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้ดับภัยจากดาวเคราะห์ต่าง
ซึ่งจะมีหลายที่จัดเหมือนกัน ใช่ไหม ไม่ใช่
เขาจะมีการโหนอ่านองค์การเชิญฆ่าแต่พระราหูเทพบุตรขออันเชิญท่านมา
เข้าพิทักษ์รักษาดวงชะตาอะไรอย่างนี้นะนึกออกไหม
แล้วก็มีพระสวดบทมนต์กำกับแล้วก็จะทำน้ำพุทธมนต
เพราะฉะนั้นวัดที่จัดนะหนึ่งวัดไตรมิตร
และที่ผมจัดอยู่ทุกปีในระยะนี้ที่ราหูย้ายที่สิบหกวัน

ไป หนูอยู่อินเดียนะสิ ไปไหม
ใช่ไหมฮะสิบหกมกราคมตั้งแต่เวลาประมาณหกโมงเย็น
เพื่อพระอาทิตย์ตกก็เริ่มพิธีเลยนะก็วัดเจ้าอาม
ส่วนภาคเหนือก็ไปที่วัดพระธาตุริพุนชัย
ก็มีพิธีสะดอกเคาะสืบชะตาแบบล้านนาที่วิหารหลวงวัดพระธาตุริมชัย
ภาคอีสานก็ที่วัดสารอยจังหวัดนครราชสีมา
ส่วนวัดอื่นที่เขาจะจัดก็หาข้อมูลข่าวสาร
แล้วก็ไปติดตามแต่ผมว่าคนจะมืดฟ้ามัวดินนะ
เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ใหญ่ที่ในทางโหนก็มีข่าวออกไป

ก็ไปหาขันมาสักใบหนึ่งแบบนี้
แล้วก็หาเทียนมาเล่มหนึ่งเรียกว่าเทียนพรมจารีสีขาว
ฮะทำไมเป็นทีมพรมราจารย์

แล้วเมื่อซื้อมาจากร้านสังขพันธ์ก็แกะไอ้กระดาษนี้ออก
แล้วก็หาน้ำมาสักขวดหนึ่ง

แล้วก็เอาน้ำนี้เทใส่ขัน
ในคืนวันที่มีราหูย้ายหรือตอนเย็นของราหู

จุดเทียนเสร็จแล้วก็เปิดหนังสือสวดมนต์

บทนี้เป็นบทพุทธมนต์ที่ในสมัยพุทธกาลเนี่ย

มานำมาให้พุทธองค์

เวลามีเคราะห์มีภัยอาตานาติยปริศ

วิปัสสิสนามัตถุ

และฐานขอบารมีของพุทธมนต์นี้
วันนี้จงให้น้ำนี้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์
แล้วจากนี้ใช้น้ำนี้ไว้ผสมน้ำอาบตัวไปทุกวัน

อ๋ อถ้าเป็นฝักบัวล่ะ อ๋อเข้าใจยัง

เวลาเราอาบน้ำล้างหน้าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยเอา
น้ำสุดท้ายก็เอาขันนี้ใบเนี้ย นะเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย
ก็เปิดน้ำจากก๊อกใส่ให้เต็มแล้วก็น้ำมนต์ที่เราทำที่พิธีเสร็จแล้ว
อย่างเช่นคุณกับราศีเมษก็จะมีปัญหาเรื่องบุตรบริวาร
คนเกิดราศีมีนก็จะมีปัญหาเรื่องมีศัตรูที่เราไม่ได้พึงปรารถนา

มีข่าวลือให้ ฟังเสียหายทุกราศีก็จะมี อ่า
อันนี้คือการแก้เคราะห์แก้ภัยจากราหู อาจารย์กี่

ส่วนคนที่อยากจะไปไหว้พระนี่วัดนี้ วัดป่าเลไล นี่พระปางป่าเลไล
กราบไปไหว้หากลับไปไหว้เมื่อตัวเองพร้อมและถนัด
ใช่ไหมจบ เพราะฉะนั้น วัดโพก็ได้นะมีพระนอน วัดโพ
พระนอนวัดโพพระนอนจักษีจังหวัดสิงห์บุรี
พระนอนวัดขุนอินทรประมูลจังหวัดอ่างทอง

นอนมักจะเป็นองค์ใหญ่เพราะเป็นปรางโปรดอสุรินทราหู
สรุปแล้วเราจะไหว้กันวันที่ สิบหก
มกราคม ก็คือวันเสาร์นี่แหละ นี่กำลังจะถึงอยู่แล้ว
วันเสาร์นี้คือแต่ต้องขอให้พระอาทิตย์ตกดินต้องจัดโต๊ะของดงของดำเลยไหมฮะ
ไม่ต้องไปจัดของดำอะไรไหว้การจัดของดำไหว้หรือพลีในบ้านเรา
แล้วเอามากินเท่ากับรับเคราะห์นั้นมาทั้งหมด

ก็ไปหาขันนี่นะไปซื้อจากร้านเนี่ยใบละประมาณสามสิบสี่สิบบาทเทียนเล่มหนึ่งประมาณสิบบาท
เอาชัดนะคือหมายความว่าเราไปตั้งไหว้เสร็จปุ๊บเอาของดำนั้นมากินเนี่ย

ทีเดียวเนี่ยเวลาเขาจัดเครื่องบูชาไหว้ราหูเรียกว่าเครื่องบัตรพลี
เมื่อจัดเสร็จไหว้เสร็จเขาให้ไปทิ้งน้ำหรือไปวางทางสามแพร่ง
เคราะห์และภัยที่เราไหว้อยู่ในนั้นมันจะอยู่ในนั้น
ใครกินเข้าไปซวยแต่ถ้าเกิดไหว้เจ้าของจีนเอามากินดี
เข้าใจไหม เข้าใจไหม เออเออเออเออ เอาเอาเอามานี่ปีชงก่อน ปีวอกปีนี้ ทันไหม
ทันไม่หมดเวลาแล้วเหลืออีกนาทีหนึ่ง เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาใหม่ ต้องมาอีกแล้ว อีกวันอีกนาทีหนึ่งยังได้อยู่
ปีชงนะคือปีขานปีวอกปีฉลูและปีมะเสงใช่ไหม
สี่ปีนี้หนึ่งหาโอกาสไปทำพิธีปัดตัวแก้ปีชงที่วัดจีนวัดจีน
สองหาเหรียญพระภัยสัตว์พระภัยสัตว์มาติดตัวเอาไปเลย
หนุ่มปีชงเหรอติดตัวเท่านั้นแก้ปีชงปัดตัวแก้เคราะห์วัดจีนนะจบแล้ว
แล้วจบเลยใครบอกปีชงแปดตัวแล้วจบ

มกราคมวันเปลี่ยนดวงเขาบอกดวงนี้แรงพอสมควรจะแรง
ขอบคุณมากค่ะ ว่ากันไปขอบคุณครับ พรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าว ขอบคุณครับ
ใส่ไข่ใหม่นะฮะหกโมงครึ่งไปกันก่อน สวัสดีครับ